สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่
สารากลางน้ำวัดเทพศิรินนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพราะว่าครอบครัวของพระเอกตลอดการคุณสรพงษ์ชาตรีนะฮะ
ผู้ล่วงลับได้ทำพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็เตรียมที่จะ
เคลื่อนร่างของคุณสรพงษ์ชาตรีซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด
ในวัยเจ็ดสิบสามปีเมื่อวันที่สิบมีนาคม
กลับสู่อุทยานมหาวิหารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังศรี
บ้านโนนกลุ่มตะบนมิตรภาพอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณสรพงษ์ชาตรีเป็นผู้ก่อตั้ง
โดยพิธีเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่นะครับมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป
สวดพระพุทธมนต์ ซึ่งในพิธีมีคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์
ภรรยาของคุณสรพงษ์ชาตรีรวมถึงบุคคลใกล้ชิดมาร่วมพิธี
โดยช่วงก่อนเริ่มพิธีคุณดวงเดือนนะครับ

หลังจากสูญเสียสามีคู่ชีวิต

ตั้งใจอยากจะพาพี่เอกกลับวัดสรพงศ์
เพราะเป็นที่ที่พี่เอกสร้างด้วยจิตและวิญญาณ

จึงอยากพาพี่เอกกลับสู่สถานที่ที่รักและผูกพัน
คุณดวงเดือนบอกด้วยว่าทุกวันนี้ยังคิดถึง
ตลอด สามสิบห้า ปีที่ใช้ชีวิตด้วยกัน
ไม่เคยอยู่ห่างกันแม้สักวันเดียว

ก็รู้สึกขาดคนใดคนหนึ่งไปจากร่างกาย
ในช่วงเวลาสุดท้ายนะครับได้บอกพี่เอกว่า
ไม่ต้องห่วงอะไรเธอจะเข้มแข็ง
ช่วงที่พี่เอกเข้ารับการรักษา
พี่เอกไม่เคยแสดงอาการเจ็บปวดให้เห็น
คุณหมอไม่เคยให้ยาแก้ปวด
เขามีจิตใจที่เข้มแข็งและต่อสู้มาก
มีแค่ร่างกายเท่านั้นที่ไม่ไหว
คุณดวงเดือนนะครับยังขอบคุณพี่เอกที่ทำให้เธอมีตัวตน
ที่พากันสร้างบุญกุศลร่วมกัน
คิดว่าพี่เอกไปสบายอยู่ในที่ที่ดีที่สุด
รักพี่เอกมากฟังเสียงของเธออีกครั้งครับ
ไม่ต้องห่วงอะไรแม้กระทั่งวิหารซึ่งเขาห่วงเพราะเรายังสร้างไม่เสร็จพี่เอกห่วงมาก ทั้งๆที่ร่างกายเนี่ยป่วยนะคะแต่เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ถามทุกครั้งพี่เอกปวดตรงไหนไหมไม่เคยมีคำว่าปวดพาสวดมนต์
ทุกวันพี่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สามสิบเอ็ด วันเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณพี่เอกนะคะที่ทำให้เรามีตัวตน นะคะที่พาที่พาเรา สร้างบุญกุศล
คบกับพี่เอกมาสามสิบห้าปี

นอกจากชีวิตทางโลกก็คือแสดงหนังแสดงละคร

หลังจากเสร็จพิธีทำบุญถวายเพลแล้วนะครับ
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง
มาทำหน้าที่เคลื่อนย้ายหีบศพคุณสรพงษ์ชาตรี
ขึ้นรถตู้ของสุริยาหีบศพป้ายแดงทะเบียนกไก่สี่ห้าหกห้า
โดยคุณดวงเดือนนั่งไปด้วยและกรอบรูปคุณ สี่ห้าหกสี่ครับขออภัยครับ
คุณดวงเดือนนั้นนั่งไปด้วยนะครับแล้วก็กอดรูปของคุณสรพงศ์เอาไว้แน่น
เวลาเก้านาฬิกายี่สิบนาทีตามเลิกนะครับรถตู้แล้วก็ขบวนแห่ศพนะครับ
ได้เดินทางออกจากวัดโดยมีการโปรยเหรียญตามทางเป็นระยะระยะ
ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงก็ถึงวิหาร
ขออภัยครับก็ถึงมหาวิหารในเวลาประมาณเที่ยงครึ่งที่ผ่านมา
หลังจากนั้นมีพิธีสวดรับร่างคุณสรพงษ์ชาตรี
จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์จตุวักสวดอภิธรรม
ครอบครัวมีกำหนดพิธีบำเพ็ญกุศลที่อุทยานมหาวิหารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
บ้านโนนกลุ่มตำบลมิตรภาพอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จะสวดไปเรื่อยนะครับเพื่อรอกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปครับ